พิธีกรร่วมรายการร้องได้ยกกำลังซ่าของเราเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้คุณผู้ชมดูสิ
ลุกขึ้นมาปัดแป้งขาวเต็มหน้าเลยนะคะทาลิปแดง
คืออะไรแฟชั่นโควิดเหรอ นั่นน่ะสิคือแต่งตัวแบบหลุดมากเลยนะคุณนะ
ซึ่งเขาออกมาร้องเพลงแล้วก็ปล่อยมุกฮาผ่านการไลฟ์สดค่ะ
โดยเจ้าตัวบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยเพราะอยากจะสร้างเสียงหัวเราะ
และรอยยิ้มให้กับแฟนคลับบนโลกโซเชียลที่กำลังเครียดอยู่ในตอนนี้นั่นเองจ้า
เสียงพี่น้องอย่างมากมายกันเลย ก่อนที่ไปว่ากันพี่น้อง มาม่วนกันกับผลงานเพลงนี้กันแล้วกัน มา สวัสดีทุกทุกท่านทุกท่านด้วยกันแล้วกันที่เข้ามารับชมในสดนะครับ
สายลมบอกพริ้วบอกพริ้วพัดปลิวละลอง
คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน หัวใจไว้วัน
จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ
จระเข้สามพันถิ่นนั้นฉันเคยอยู่
อยากเช็ดหน้าให้เขามากกว่า
แต่แม้จะเห็นแบบนี้นะต้องบอกว่าน้องที่ร่วมแข่งขันในรายการ

ฝากชีวิตแล้วก็ความหวังเอาไว้กับพี่เลี้ยง
ช่วงนี้ไม่ได้ออกไปร้องเพลงที่ไหนให้เขาได้ผ่อนคลายบ้าง
คุณผู้ชมอยากจะเข้าไปติดตามความฮา
ช่วงนี้นอกจากเราจะได้หยุดอยู่บ้านแล้ว
ได้เห็นอะไรเก๋ที่คนในวงการบันเทิงเนี่ย